ต่อกันเลยดีกว่าน้องเรไลไลฟ์สดนะคะ
ชื่อนี้บอกเลยมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ

แจ้งเกิดเป็นเจ้าแม่คนใหม่นะ
เดียวชวนกันไปทำบุญด้วยทำความดีด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราน้องรถเบนท์ค่ะ

ฝ่าน้ำท่วมไปเลยค่ะเพื่อไป

ชื่อนี้คุ้นไหม ที่ขวัญไปมานี่
วัดหลวงพ่อกลวยคุณผู้ชม ต้องการไปร้องเพลงอะนะ
ไม่เคยดรอปเลยนะที่วัดโคศิตารามบอกว่าคนเยอะมากเลย
น้องเลไลและพร้อมญาติญาตินะคะได้เดินทางมาที่วัดพร้อมกับญาติรวมถึงผู้มีจิตนะ
นำก๋วยเตี๋ยวมาถวายให้กับหลวงพ่อกลวยหลังท่านให้โชคเนี่ยมาสามงวดติดติดแล้ว
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงมาถึงก็ตั้งโรงทานค่ะมีพี่น้องมารอรับอาหารเป็นจำนวนมากเลยนะ
บรรยากาศคึกคักทีเดียวน้องเบ้นนะผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เมื่อวานนี้นอกจากน้องเรไลแล้วยังมีพี่น้องที่ศรัทธาต่อหลวงพ่อกลวย
เดินทางมาขอพรกันเป็นจำนวนมากเรียกว่าล้นวัดเลยทีเดียวก็ว่าได้
แล้วก็ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ น้องเนี่ยได้นำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นำเครื่องดื่มชูกำลังมาถวาย
พร้อมกับร่วมทำบุญต่อท่านด้วยเรียกว่าสุขใจทั้งคนให้แล้วก็สุขใจทั้งคนรับจริงๆนะคะ
คือมีการทำบุญแล้วก็ให้ทานด้วยใช่ซึ่งการมาที่วัดนี้ของน้องเรไรค่ะ
บอกเลยครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครั้งนี้ก็บอกเลยว่าตั้งใจมาขอพรเรื่องการงาน
การเงินให้มันปังและที่สำคัญเตรียมจะมีบทเพลงใหม่แล้วด้วย
เพียงแค่นั้นคุณผู้ชมน้องเลไลเนี่ยยังมีเลขเด็ดเลขดังปังมาฝากบันเทิงไทยรัฐด้วย
เลขเนี่ยไม่เยอะนะจ๊ะบอกเลยพวกคุณน่ะแหมมาตัวลงตัวเลขเยอะนี่เดี๋ยวมาดูตัวเลขเขาจำง่าย
ถวายเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ดูใต้ฝากันหน่อยเป็นไง แปดเก้าสี่ อ่าชัดๆอยู่ มีตัวเลขที่มันซ้ำๆก็อยู่กับข่าวที่แล้วเหมือนกัน เออ อืมอืม ใช่
ยังไม่หมดนะคะน้องไปอธิษฐานขอพรล้วงหายอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมที่วัดเขานะคะก็ถวายเครื่องดื่มชูกำลังเสร็จแล้ว
แล้วก็มาล้วงไหแบบนี้ เลขอะไรดูชัดๆ สามเก้า นะคะอะนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องเรไรกันค่ะ เก้า สาม เก้า ค่ะ
รอบนี้หลวงพ่อหนูขอมามาบนหลวงพ่อเลยนะอะไรอย่างนี้เป็นจริงเป็นจังเลยนะทุกครั้งก็แค่ขอพรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ได้บนไปแล้วก็ขอโชคขอลาบด้วยเอาไปเผื่อแฟนคลับแล้วก็พี่ๆที่ชมอยู่ตอน
รู้สึกว่าดีใจดีใจแล้วก็อิ่มบุญด้วยค่ะ
ฝาลิโพเปิดออกมา สาม ตัวค่ะ แปด
แล้วก็ล้วงหาย ล้วงหายก็เลขสามเก้า สามเก้าค่ะ
เราถือว่าเราโชคดีเรามาหาหลวงพ่อแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความโชคดี
ใช่เยอะเลยเหมือนได้โชคสองชั้นนะคะแล้วก็เลยมาอีก
นี่แหละนะคะคนไหนที่เขามาขอแล้วเขารู้สึกว่าเออฉันสำริดผลเขาก็จะมาอีกนะคะ

พี่น้องชาวบ้านแถวนั้นน่ะเออนะก็น่ารักทีเดียวนะคะ
ให้การต้อนรับแบบว่าทั้งขวัญเองที่เคยไปแล้วก็รวมถึงดาราท่านอื่นที่เคยไปด้วย